เขาบอกว่าทำยังไงดีงานมั่นของเขาอะงานมั่นจัดหนเดียวเนอะ
งานมันจบไปแล้วสิ่งที่จะเอาไว้ดูแบบเป็นความทรงจำมันก็คือรูปถ่ายเนาะ อืม
จ้างช่างภาพมาถ่ายภาพในงานมั่น แต่ภาพที่ได้ มันจะอาร์ตมันจะศิลปะหรือมันยัง ไ ง ครับ โอ้ โหนี่
ก็จะมีคนมาบังเห็นหน้าเจ้าบ่าวครึ่งนึงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะคืออย่างนี้ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะคือ ว่าที่เบาสาวเขาก็โพสต์
ระบายความอัดอั้นนะเนาะเขา บอกว่าเอาจากเรื่องเรื่องแรกก่อน ช่างภาพมากันสองคนครับ
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงแต่งตัวมางานมั่นนะมาถ่ายรูปในงานมั่นนะ
ใส่เสื้อยืดสีดำ กับกางเกงขาสั้นโดยเฉพาะผู้หญิงอะใส่ขาสั้นมาก อืม
น้าสาวของเธอของว่าที่เจ้าสาวเอากางเกงไปให้เปลี่ยน
ช่างภาพก็มาถ่ายรูปขันหมากแค่สิบนาที แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปที่บ้านจัดงานเลยครับ
แต่บ้านจัดงานมันอยู่ห่างแค่ไม่ถึงกิโลอะ แล้วโทรมาบอกว่าขอแวะซื้อน้ำก่อนนะ
แล้วหายไปเป็นชั่วโมง กลับมางานเกือบเลิกแล้ว
ถ่ายได้แค่ประมาณสักสองชั่วโมงทั้งที่ตกลงกันว่าจะถ่ายภาพในงานมั่นสี่ชั่วโมง
ภาพในงานทั้งหมดคือเขาขอไฟล์ภาพดิบมาทั้งหมดนะคะ
ภาพมุมซ้ำเนี่ยเยอะมากแล้ว ถ่ายอย่างเงี้ย อืม
ติดหลังคนติดประตูบ้างอะไรบ้างแล้วภาพตอนพิธีสำคัญมันก็มันไม่ชัดอะ

แล้วคือจังหวะภาพมันไม่ได้อะหลับตาบังอะไรบัง อ่า
ไม่เห็นจังหวะสวมแหวนแบบไฮไลท์อะเนาะ เนี่ยภาพแบบเนี้ย อืม
นี่เห็นไหมอันนี้ก็มี ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับว่าที่บ่าวสาวคู่นี้นะคะ
ในภูมิประดิษฐ์อายุยี่สิบสองว่าที่เจ้าบ่าวนางสาวกันธริกาอายุยี่สิบห้าว่าที่เจ้าสาว
เล่าให้ฟังว่าสิบหกกันยายนโพสต์หาช่างภาพในเฟซบุ๊ก
ก็คือในพื้นที่พัทธลุงภาคใต้อย่างนี้ค่ะก็จะมาถ่ายภาพงานมั่น
ของช่างภาพที่มาถ่ายทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่งตัวไม่เหมาะสมเลยอะนะคะแล้วลักษณะการถ่ายภาพมันมืออาชีพจริงหรือเปล่า ก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับช่างภาพที่มาถ่ายให้อะค่ะก็โทร ไปถามช่างภาพว่าเออรูปเป็นยังไงบ้างช่างภาพบอกโอเคก็มีการส่งภาพเดโมมายีครับ่สิบภาพ ภาพมันมีการปรับแก้แค่โทนสีมุมภาพมันยังเป็นภาพเหมือนโดนบังอยู่เหมือนเดิม ก็เลยตัดสินใจว่าขอดูภาพอืม
ทั้งหมดคือไฟล์ดิบอะคือทุกภาพเลยขอดูทั้งหมดเลยได้ไหมช่างภาพก็ส่งรูปแบบ original ไปให้ทั้งหมดเลยอะค่ะห้าร้อยสามสิบหกรูป ไอ้ห้าร้อยกว่ารูปใช้ได้จริงไม่ถึงห้าสิบรูป ก็เลยโทรคุยกับช่างภาพที่เป็นผู้ชาย ช่างภาพก็บอกว่าก็คนในงานมันเยอะ บอกให้หอาอา อืม ลบบอกให้ขยับก็ไม่หลบไม่ขยับให้ ก็เลยได้ภาพแบบนี้ แล้ว อา

แต่คือเราไม่คิดว่าเขาจะไม่ให้เกียรติเราขนาดนี้ค่ะ

ก็คืออยากจะให้เขาติดต่อมาขอโทษ

ใช่ครับอยากให้เขาคิดแล้วก็ติดต่อเรามา
คิดได้ ว่าเขาทำผิดอะไรไป
ไม่ใช่แบบว่าแค่ไปโพสต์หน้าเฟสอย่างนี้ครับ

แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รู้สึกเลยว่าคุณขอโทษจริง

มีแต่โพสต์ทางเฟซเอาไว้นะครับ
ทุกผู้ชมครับเราก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะฮะ
ทางฝั่งของช่างภาพอิสระคนนี้นะฮะ
นี่เขาชื่อคุณปามนะครับอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ
ปามบอกว่าเขารู้สึกแย่มากกับเรื่องที่เกิดขึ้น

วันงานเนี่ยระบุให้เขาไปถึงงานแปดโมงถึงเก้าโมง
ซึ่งเขาไปถึงงานเนี่ยคือเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีไปถึงก่อนเวลาด้วย
ก่อนเวลาแล้วก็เริ่มถ่ายตั้งแต่ที่บ้านว่าของเจ้าเบ่านะฮะ
ซึ่งเป็นห้องแถวมีข้อจำกัดเรื่องสถานที่ซึ่งมันคับแคบมาก
หลังจากถ่ายเสร็จก็ไปถ่ายภาพที่บ้านเจ้าสาว
ซึ่งปาล์มบอกว่าก็ไม่สะดวกอีกนะ
ซ้ำยังถูกปฏิเสธ ไม่ให้เข้าไปถ่ายภาพเจ้าสาวในห้องด้วย
ทำให้เขามีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงในช่วงที่เจ้าสาวยังไม่ออกจากห้อง
เขาก็เลยขอไปกินข้าว อ่านี่เขาบอกเขาขอชี้แจงตรงนี้หน่อย
กินข้าวเสร็จรีบกลับมาถ่ายภาพต่อจนเสร็จงาน
แล้วก็ส่งภาพให้กับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ดู
โดยบอกว่าอีกเจ็ดวันเนี่ยจะส่งภาพทั้งหมดให้
แต่ระหว่างนั้นฝ่ายทางเจ้าสาวเนี่ยขอภาพไฟล์ดิบทั้งหมด
ก็เลยส่งไปให้โดยที่ยังไม่ได้แต่งภาพ

แล้วเขาบอกเขาขอเวลาอีกเจ็ดวันเดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
จะส่งของจริงให้แต่มาขอไฟล์ดิบก่อน
พอขอไฟล์ดิบไปแล้วเขาบอกเขาก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะก่อนที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะจ้างเขาถ่ายภาพ
ปามบอกว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
เขาเนี่ยเป็นช่างภาพอิสระที่ถ่ายภาพแนวไหน
เขาบอกเขาแนวอะไรนะแคนดิต แคนดิต
ภาพถ่ายตามธรรมชาติแบบที่แบบ เผลอ
เจ้าของภาพไม่รู้ตัวเป็นธรรมชาติ
นี่คือถ้าอยากจะได้ภาพที่แบบมันเป็นแนวอื่นที่เป็นแนวแบบเป็นทางการ
เป็นแนวที่ที่มันดีกว่านี้ก็ไปจ้างแบบหลักหมื่นสิปามบอก

ผมก็เลยได้มุม candid แล้วก็พยายามจะถ่ายกล้องหลักให้ได้ดีนะ ผมอยากบอกกับทุกคนว่าการที่คนเราอะจะเลือกช่างภาพคนคนหนึ่งนะครับ คุณต้องเสพ ref เขาให้ดีก่อนว่าเขาถ่ายแนวไหนเขาถ่ายยังไง ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบเขาแต่งบเขาราคาดี
แต่คุณชอบอีกเพจหนึ่งราคาหมื่นกว่าทำไมคุณไม่จ้างเขาคุณดันมาจ้างผม
เขาบอกเขาแนวแคนดิตแต่อันนี้มันแคนดิตเพียวเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาบอก ใช่
แต่ไอ้แคนดิตผมก็ไม่ได้ว่าเชี่ยวชาญเรื่องช่างภาพนะไอ้แคนดิตนี่มันมันต้องเห็นคนตลอดเลย
แคนดิด ใช่ไหม คือความจริง แคนดิดตามธรรมชาติมันก็ก็เห็น คือมิวไม่ทราบเหมือนกัน จริงๆอะ อ๋อ
คนที่เขาเป็นเจ้าของภาพแบบเต็มก็ได้แต่ว่าเป็นแนวที่เขาเป็นธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหม
มีช่างภาพมืออาชีพเขาก็จะบอกว่างานในลักษณะแบบนี้มันควรจะมีช่างภาพทั้งสองลักษณะ
คือภาพแบบเป็นทางเป็นการเป็นงานที่เห็นภาพแบบชัดดีแล้วก็แคนดิตมันก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเป็นเสริมอะ